เมาส์จริงๆนะคะเมื่อวานนี้นะคะก็มีงานกาล่านะคะละครเวทีค่ะ ซึ่งคุณกันนภัทรก็ไปร่วมงานด้วยนะคะ เดินพรมแดงค่ะ และก็ชาวโซเชียลตอนนี้นะคะ ก็ชื่นชม
ร้องเพลงด้วยหรือเปล่า เขา cover นะคะเอาเพลงของเนี่ยแหละค่ะ
หมื่นอเจ้าเอ๋ยจากบุเภสันนิวาสมาร้อง
มาก ปรากฏว่าคือเพราะจริง ๆนะคะ ก็เลยไปถาม
ถ่ายว่าจริงแล้วมีการขอหรือเปล่า

อย่างที่บอกไปว่าหนุ่มกันนพัฒน์ค่ะ
แล้วก็มาอัปเดตอีกเรื่องหนึ่งด้วยพี่แจ๊คเห็นว่ามีเรื่องบ้านใช่ไหมคะ
ใช่เรื่องบ้านของเขานะคะที่สุพรรณบุรีที่บอกว่าเกือบยี่สิบล้านค่ะ
ใกล้เสร็จแล้วจะเป็นยังไงไปดูเลยค่ะ
แล้วก็บอกพี่หนึ่งครับโอ้โหชอบเพลงนี้มากเลยพี่เพราะมาก
หนึ่งก็บอกใช่กันพร้อมมาก
แกก็นิ่งไปแป๊บนึงแล้วก็บอกว่าลงช่องตัวเองส่วนตัวใช่ไหม
บอกว่าใช่ครับพี่ถ้าลงช่องเองมีปัญหาทำไปเถอะอะไรอย่างนี้ก็ขออนุญาต
พอได้รับการอนุญาตก็ปุ๊บก็เลยแบบลงเลยฮะอยากทำมาก
คิดถึงพี่แจ๊คเหมือนเดิมโอ้โหคืบหน้าไปเยอะมาก
ตอนนี้ก็ พี่สาวพี่ข้าก็เพิ่งแบบถ่ายรูปส่งมาให้ดูในไลน์อะไรอย่างนี้
ว่าตัวบ้านนี่ก็ไปแบบ เจ็ดสิบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว
แล้วก็คิดว่า กลางปีนี้ครับตัวบ้านเสร็จ

ค่ะดิฉันจะได้ไปขึ้นบ้านเขาแล้วนะคะ
ที่สุพรรณบ้านเขาติดแบบว่าทุ่งนงทุ่งนา
อากาศดีมากเลยนะคะก็โอกาสเร็วนี้แหละค่ะ
คงจะได้ไปเก็บภาพมาฝากแฟนคลับให้ได้ดูกันนะคะ
แล้วก็ก็ต้องบอกว่าตอนนี้เขาก็เรื่องสัญญา
ที่หลายคนบอกว่าจะย้ายค่ายหรือเปล่า

จะถูกฉลกกับชื่อนี้นะพี่บอยพี่บอยนะคะ